ท่านผู้ชมครับมีข่าวเศร้าที่ต้องแจ้งกันนะครับแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านผู้ว่าหมูป่าท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรด้วยนะครับปัจจุบันท่านเป็นผู้ราชการจังหวัดปทุมธานี อย่างที่เราทราบแล้วเราก็รู้จัก ชื่อเสียงของท่านจากเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่ทีมหมูป่าติดถ้ำนะฮะแลค่ะ้วท่านก็มีการโยกย้ายล่าสุดมาอยู่ที่จังหวัดปทุม